เดี๋ยวพาไปดูที่อนุสวรีประชาธิปไตย
ก็จะมีกลุ่มผู้ชุมนุมค่ะ
และกลุ่มทะลุฟ้าจัดกิจกรรมนะคะ
ชื่องานสงกรานมหาชน
ก็บอกว่าวัตถุประสงค์เป็นการเรียกร้องประชาธิปไตยไม่ให้ถูกลืม
เชื่อว่าเป็นการชัดล้างสิ่งสกปรก
ที่ตกค้างต้อนรับสิ่งใหม่ให้กับประเทศ
บรรยากาศก็อย่างที่เห็นนะคะเขาก็เล่นน้ำกัน
มีปืนฉีดน้ำมีอะไรนะคะ

หลายคนค่ะที่เป็นลักษณะของแกนนำนะคะ
ช่วงสี่โมงเย็นตำรวจก็ลงพื้นที่ไปเฝ้าสังเกตการณ์

ก็ขี่รถจักรยานยนต์ตรวจตราดูความเรียบร้อยอะไรแบบนี้นะคะ

ขอแค่สัดน้ำประแป้งให้ตำรวจก็พอนะ

ก็แต่สักพักมันก็มีเหตุวุ่นวายนิดนึง
คือกลุ่มผู้ชุมนุมกับเจ้าหน้าที่นั่นแหละค่ะแถว
วหน้าร้านกาแฟ
ถนนราชดำเนินเดี๋ยวดูบรรยากาศตรงนี้ค่ะ
โอ้โฮ
แต่จริงแล้วแก่นำก็พยายามประกาศนะคะ
ว่าให้มวลชนทุกคนกลับไปที่จุดจัดกิจกรรมนะ

แต่พอทุ่มกว่าก็มีเหตุชุลมุนอีกอะค่ะ
คือเหมือนกับว่ามีการเข้าใจผิดกัน

แต่ตำรวจและกาดผู้ชุมนุมก็มาช่วยกันแยกย้ายนะคะ
ให้ทุกคนไปทำกิจกรรมเล่นน้ำสงครานกันตามเดิม
กลุ่มผู้ชุมนุมขออนุญาตจัดกิจกรรมเอาไว้ถึงสองทุ่มค่ะ